คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องราวที่น่าสนใจในโลกโซเชียลมา
เราหยิบยกให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ
เรื่องหนึ่งที่รถจักรยานยนต์
พร้อมคนขี่และคนซ้อนเขาถูกเรียกตรวจ
แล้วเขาก็เอาเรื่องนี้มาโพสต์ในโซเชียล
ให้ช่วยกันดูหน่อยว่านี่ตำรวจจริงหรือเปล่า
เพราะบอกว่าปิดหน้าปิดตามาแบบนี้
เครื่องบงเครื่องแบบก็ไม่ใส่นะครับ
ขับมอเตอร์ไซค์มาตัดหน้ารถของเรา

ปกติเวลาที่เจ้าหน้าที่เขามา ขอตรวจค้นครับ

แสดงตัวเปิดหน้าเปิดตา
เพราะจำได้ไหมฮะสิงหาเมื่อปีที่แล้ว
พบตรบอกว่าจะต้องไม่มีตำรวจนินจา
ตำรวจนินจาก็คือคนที่สวมโม่งคลุมใบหน้า

สวมได้หรือว่าเอาผ้าปิดจมูกได้
ถ้าปฏิบัติงานจราจรอยู่
แต่ถ้าเมื่อไหร่ต้องสื่อสารกับประชาชน

ก็เลยวิพากษ์วิจารณ์คลิปนี้กันนะครับ
ขออนุญาตคุณเรียบร้อยแล้วคุณ ครับครับผมก็ขออนุญาต
ฐานการปฏิบัติหน้าที่ ได้ได้ครับได้ผมแสดงบัตรอะไรเรียบร้อยหมดแล้วตอนผม
ปฏิบัติตามขั้นตอนคุณก็ ไม่ใช่ ไม่มีอะไรแล้วครับ ครับ กลับบ้าน นี่ไปไหนครับ บ้านครับ
ไม่ อันนี้เราเราบอกตรงมันมันก็ไม่ดีนะมันก็ล่อแหลมเนาะ ครับ หลังก็เอาไว้ที่บ้านเนาะ เอามาปอกก่อน
ใช่เราเข้าใจแล้วไหนผลไม้หนุ่ม ข้างล่างนี่ครับ ส่วนเพื่อนครับ ไหน ไปได้ครับ ได้ทีหลังก็มีดอะมันไม่เหมาะสม เดี๋ยวไปซื้อยางในอะ
ได้โพสต์พร้อมระบุข้อความบอกว่านี่ตำรวจเหรอ

แสดงบัตรขอค้นตัวหน้าก็ไม่ยอมเปิด
อนผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจในพื้นที่ตรวจสอบด้วยครับ
จากภาพในคลิปนะฮะก็จะเห็นว่ากลุ่มชายชะกัน
ที่เข้ามาขอตรวจค้นรถจักรยานของสองหนุ่มนั้น

แต่งกายด้วยชุดปกติคุณ

หมวกแก๊ปแล้วก็หมวกคลุมใบหน้า
บางคนไม่เปิดให้เห็นเลยปิดมิดชิดเลย
อย่างคนเสื้อขาวนะคือมองไม่เห็นเลยค่ะ
แล้วคนอื่นที่ถ่ายไม่ได้ถ่ายไว้
คือถ่ายแพนกล้องไปไม่เห็นก็ปิดมิดชิด
แต่ว่า คนขวามือตอนนี้ไม่ได้อยู่ในเฟรม มีคนเดียว
เดี๋ยวถ้ากล้องเขาแพนไปก็จะเห็นนะครับ
ว่ามีเพียงคนเดียวที่เปิดเผยใบหน้าเท่านั้นนะครับ

ชาวเน็ตต่างเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมาก
ถึงการแสดงตัวของเจ้าหน้าที่ในการตรวจค้น

ประชาชนร้องเรียนต่อทางพบตร.
เกี่ยวกับเรื่องของการทำหน้าที่ของตำรวจสายตรวจ
และตำรวจจราจรเวลาที่จะขอตรวจค้น
แล้วก็มีการปิดบังใบหน้าสวมโม่ง
คลุมหน้าคลุมตาไปหมดเลยนะครับ
จนทำให้วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาพบตร.

จากคณะทำงานติดตามการบูรณาการ

แล้วก็คณะทำงานติดตามการบูรณาการ
เรื่องของการแก้ไขกฎหมายของตำรวจเขานะครับ
บอกแบบนี้มีคำสั่งถึงผู้บัญชาการทุกหน่วย
กำชับการปฏิบัติหน้าที่ในการแก้ไขปัญหา
โดยขอให้ผู้ปฏิบัติหน้าที่โดยเฉพาะสายงานปราบปราม
สายงานจราจรทุกนายต้องแต่งเครื่องแบบให้เรียบร้อย
ขณะปฏิบัติหน้าที่ในกรณีที่ต้องสื่อสารกับประชาชน
ไม่ว่าทั้งการให้บริการช่วยเหลือการตรวจค้น
หรือจับกลุ่มบังคับใช้กฎหมายจะต้องใช้กิริยา
ที่สุภาพเหมาะสมแสดงตนโดยเปิดเผยห้ามปกปิดใบหน้าสวมหมวกผ้าไหมสวมหมวก ไหมพรม ผ้าไหมพรมคลุมทั้งศีรษะหรือหมวกโม่งเนี่ยไม่ได้แล้ว ไหมพรม
ขณะที่จะสื่อสารกับประชาชน
ก็เลยถือว่าเป็นการปิดตำนานตำรวจนินจานับ
ตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่แล้วเป็นต้นมา
แต่นี่ยังมีตำรวจนินจากันอยู่อีกเหรอครับ
ซึ่งเรื่องนี้ก็โลกโซเชียลอยากให้มีการตรวจสอบ
ว่าตกลงแล้วเป็นตำรวจจริงตำรวจปลอม
หรือว่าเป็นอาสาหรือว่าเป็น ตำรวจในพื้นที่
แต่ตอนที่เขาคุยกันเนี่ยเอาจริงประโยคในการสนทนา

ไปเจอมีดอยู่ใต้เบาะรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยค่ะ

เรื่องนี้ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็ปล่อยตัวไปนะคะไม่ได้มีการเอาผิดอะไร